ความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของคุณตังโมครับ
ตอนนี้ทีมนี้ฮะที่เราต้องแยกเป็นสองฝั่ง
เพราะว่าท่าทางจะไปต่อกันไม่ได้ซะแล้ว

คุณผู้ชมว่าคดีนี้คดีนี้หมายถึงในกรณีระหว่างคุณอัจฉริยะกับ
สสเต้เนี่ยนะ

จะมีใครฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดได้ฟ้องไหม

โดยเฉพาะในการฟ้องคดีเนี่ย
ฝั่งคุณอัจฉริยะฝั่งพี่เบิร์ตนะ
คุณอัดเนี่ยอยากจะให้ฟ้องฆาตกรรม

แต่ฝั่งคุณเต้เนี่ยให้ฟ้องเป็นทำร้ายร่างกาย

ฝั่งของพี่เต้และคุณแม่
จะถอนถอนคุณอัดออก

คุณอัดทำยังไงไปแจ้งความ

แล้วล่าสุดนะฮะปรากฏสสเต้กลับลำนะคุณผู้ชม

บอกว่าเออถอดใจแล้วให้คุณอัดทำต่อแล้วกัน อ่าให้ไปต่อ
ให้ไปต่อ แต่ไอเหตุการณ์นี้ไอ้คดีไม่ใช่คดีสิ ความขัดแย้งระหว่างสองคนนี้คุณผู้ชมต้องตามเรื่อยๆ ต้องตามอย่างต่อเนื่องเพราะมันพลิกไปพลิกมาตลอดเลยฮะ ค่ะ ค่ะ
เอาพี่เต้ก่อนพี่เต้หรือว่านายมงคลกิจสุขสินธารานนท์เนี่ยนะสสพรรคไทยศรีวิไล ก็ ไลฟ์ครับณปัจจุบัน นี้ได้ปรับ ความเข้า
เมื่อ วานนี้เขาไลฟ์ ถึงมติของฝ่ายกฎหมายในคดีของคุณแตงโมว่าที่ ประชุม มีมติให้ใช้ สำนวน ของคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ที่มีการยื่นฟ้องศาลไปเมื่อสิบสี่มิถุนากันเป็น ที่เรียบร้อยแล้วนะครับปรับความเข้าใจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฝ่าย ตรงข้ามก็ฝ่าย ตรงข้าม ของคดีนี้
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาในการฟ้องคดีครับ โดยจะแก้ไขมาตราฟ้องให้มันเกิดความสมบูรณ์ในคดี
ส่วนไอ้ปมปัญหาระหว่างตัวเขากับคุณอัจฉริยะเนี่ย คุณเต้บอกว่ามีการปรับความเข้าใจกันแล้ว ยังร่วมมือกันตามปกติ
แปด สองแปดเก้าสองเก้าศูนย์ แล้วยังมีมาตรา อื่นอีก เราก็ จะนำมา แก้ไขให้สมบูรณ์ ยิ่งขึ้น เพื่อเป็นความปลอดภัย ของคุณแม่น้อง แตงโมกับคนที่ทำคดีทั้งหมดด้วยนะครับ โดยคุณอัจฉริยะ ยังขึ้น เบิกความได้ตามปกติ ส่วนตัวเขาเองเนี่ย ตัวสสพี่เต้เองก็จะขึ้นเบิกความในฐานะพยานด้วยครับ
มีมติให้ใช้สำนวนการฟ้องคดีของน้องแตงโมภัทรธิดา พัชรวีรพงษ์เนี่ยให้ใช้สำนวนของนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ นะครับทั้งสำนวนนะครับ
ทั้งสำนวนนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาในการฟ้องคดีนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาในการฟ้องคดี
และฝ่ายกฎหมายของคุณแม่น้องแตงโมเนี่ยจะปรับปรุงแก้ไขในมาตราในการฟ้อง แล้วก็คนบนเรือไม่ต้องดีใจนะฮะ
เราไม่ได้ทะเลาะกันนะครับ ปรับความเข้าใจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อะไรที่ผมล่วงเกินพี่อัจฉริยะไปผมก็ขออภัยนะฮะขออภัย ณปัจจุบัน นี้ได้ ปรับความ เข้าใจกันเป็นที่ เรียบร้อย แล้ว นะครับ นะฮะ ปรับความเข้าใจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฝ่ายตรง ข้าม ก็ ไลฟ์ นี้เป็นช่วง สายๆ ถึง เที่ยงนะคุณ ผู้ชมฮะ แต่ ช่วงหัวค่ำ ครับ อะพี่เต้ ย้ำอีก ที โพสต์ Facebook อีกครั้งหนึ่งมีหลายช่วง
ระบุข้อความว่าขอพูดความในใจนะครับ
ผมเหนื่อยมากกับการคืนความยุติธรรมให้กับคดีคุณตังโม
ผมอ่อนล้ามากตั้งแต่ ยี่สิบห้า กุมภาถึงปัจจุบัน

ใช่ฮะ ฝากกันอย่างนี้เลยนะ ส่วนสาเหตุที่ต้องฝากคุณอัดทำคดีต่อ ค่ะ ค่ะ
สสเต้ให้เหตุผลว่าทำงานหนักนั่งประชุมสภาจนโรคเก่ากำเริบแล้วเนี่ย
เอ็นกล้ามเนื้อหลังอักเสบช่วงนี้ขอพักรักษาใจรักษากาย
เข้าทำกายภาพเข้ายิมเข้าฟิตเนสดูแลร่างกายให้กลับมาเหมือนเดิม

เอาละมาดูทางฝั่งคุณอัจฉริยะบ้างครับ
หลังสสเต้เนี่ยฝากให้ทำคดีต่อคุณอัจฉริยะยืนยันจะไม่ร่วมงานกับสสพี่เต้อีก
เนื่องจากพฤติกรรมที่ทำไว้ถือเป็นการหยามเกียรติกันมากเกินไป
นักการเมืองก็แบบนี้ ทำงานด้วยกันยาก ไม่เอาดีกว่า
แล้วก็เขาบอกว่าเขารู้สึกเหมือนโดนหักหลังเลยอะ
ทั้งทั้งที่คุยกันก่อนจะไปยื่นฟ้องแล้วแต่พอฟ้องเสร็จเอ้า

ค่ะ อ่าคุณอัดยังบอกอีกนะคะว่าถึงแม้ว่าทีมกฎหมายเนี่ย
หมายถึงว่าทีมกฎหมายของพี่เต้จะใช้คำฟ้องของคุณอัดนะ
แต่กลุ่มของสสพี่เต้จะไม่มีพยานบุคคลขึ้นเบิกความแม้แต่คนเดียว
เพราะในส่วนของพยานหลักฐานตัวของลุงอัดเองเนี่ย
เป็นคนรวบรวมเองจะไม่ส่งมอบให้กับสสพี่เต้เด็ดขาด
นอกจากนี้ลุงอาจยังยื่นคำขาดด้วยนะคุณแม่พนิดาฟังดีนะคะ
ถ้าคุณแม่อยากให้ลุงอัดช่วยทำคดีต่อต้องไม่มีสสพี่เต้
มีผมต้องไม่มีเขาพูดง่ายนะคะ
และอีกคนหนึ่งคือต้องไม่มีทนายชนบทสุภศรีอดีตผู้พิพากษาด้วย

สิ่งที่มันทำกับผมเมื่อวานมันน่าเกลียดเกินอะ
คือการส่งแฟกซ์มาอย่างเงี้ย มันเหมือนหยามเราอะ
แล้วก็พอไปพอพอนั้นปุ๊บไปไลฟ์สดอีกนะ
ก็ให้แม่พูดว่าถอนเราออกแล้วเนี่ยนะ

แล้วเราก็เป็นผู้อาวุโสแล้วด้วย

ผมมีความรู้สึกนะ ว่าหยามเกียรติกันมากเกินไป
อันจะทำด้วยงานด้วยกันทำยาก
เพราะว่านักการเมืองเป็นแบบนี้แล้วเราไม่เอาดีกว่า
ตัวพูดง่ายว่า ไม่ต้องมีชนบทอะ ไม่
ต้องมีชนบทไม่ต้องมีเต้เอางี้ว่าผมทำให้
เพราะแล้วผมเชื่อมั่นว่าผมไม่ทำให้แม่เสียหายหรอก

โอ้โหมันจะ ไปยัง ไงต่อ ละเนี่ย ซึ่ง ฟ้อง ทั้งหมดของเราเมื่อวานเนี่ย
ค่ะโยนให้แม่พนิดาตัดสินใจใช่ไหม
มาดูในส่วนของคุณแม่หน่อยนะคะ
คุณแม่ของคุณแตงโมคุณแม่พนิดาศรีรยุทธโยธินนะคะคุณแม่
เมื่อวานนี้เดินทางมาที่ศาลจังหวัดนนทบุรีค่ะ

ยกเลิกหนังสือมอบอำนาจในการฟ้องคดีของคุณแตงโม

มีการคุยกับคนบนเรือจริงตามที่มีกระแสข่าวก่อนหน้านี้นะคะ
ปอเองก็เพิ่งโทรมาหาแม่คุยล่าสุดเมื่อสี่วันก่อน
รายละเอียดเนี่ยไม่ได้คุยกันเรื่องเงินเลยนะ
เป็นเพียงการถามถึงสารทุกข์สุขดิบธรรมดาเท่านั้น
แต่ก็มีการนัดบอกว่าอยากคุยด้วย
หมายถึงว่าคุณปอนัดคุณแม่บอกอยากคุยด้วยแต่ แม่ไม่มีเวลาเลยอยากรู้ความจริงเหมือนกันว่าคุณแม่ลูกคุณแม่เนี่ยตายเพราะอะไรกันแน่แม่บอกแบบนี้ แม่ไม่ได้คุยเรื่องเงินกับคุณปอนะคะ ครับ อืม โอ้โหคุณผู้ชมฮะอย่างที่ ครับ
ผมบอกไปเลยนะว่าไอ้เรื่องความขัดแย้งระหว่างคุณเต้มงคลกิจกับคุณอัจฉริยะค่ะ
ต้องดูเป็นลายนาทีต่อนาที

เพราะอะไรรู้ไหมฮะเนี่ย
กว่านาทีที่ผ่านมานี่เองฮะประมาณสักหกโมงกว่า

โพสต์ นี่ฮะ คำสั่งพรรคไทยศรีวิไลเรื่อง ยกเลิกแต่งตั้งที่ปรึกษากฎหมายหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไล จ้ะ
โดยให้เหตุผลว่าบุคคลที่ได้รับแต่งตั้งไปนั้นมิได้ปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามนโยบายของหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์
นายแม่สาขาหนึ่งคนแรกฮะ

ชื่อนี้จริงก็คือทนายชนบท

ท่านออกมาให้ความเห็นเกี่ยวกับ

ตอนนี้ก็มาช่วยคุณแม่ทำอยู่